เขาบอกว่าที่นั่นมีองค์พระพิคเนตที่ขออะไรก็ได้ตามนั้น

ใครที่มีความเชื่อแล้วก็บูชาพระพิคเนตอยู่แล้วผม
ว่านะมีโอกาสลองไปที่นี่ไหม
องค์พระพิคเน ธนะครับ หรือ เจ้าพ่อ ศาลหลักเมือง พระประแดงนะครับที่นี่คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่สร้าง ขึ้นพร้อมกับเมืองพระ
เขาว่ากันอย่างนี้เลยนะประดิษฐานอยู่ที่ศาลหลักเมืองพระประแดง

เขาบอกว่า องค์ พระพิคเนต ที่นี่เนี่ย อายุประมาณ สักสอง ร้อยเจ็ดปี ซึ่งเ ป็นศาลหลักเมืองที่มีพ่อพระพิฆเนศที่เก่
และถูกสร้างตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด นู้นนะ
นับได้ว่าเป็นองค์พระพิคเนตที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย

แล้วเขาบอกว่าได้รับการเคารพสัทธาเป็นอย่างมาก
จนคนในพื้นที่และประชาชนทั่วไปแห่แหนกันมา
ขอโชคขอลาบขอสิ่งที่ปรารถนาจากที่นี่
ส่วนใหญ่เขามักจะมากราบไหว้ขอในเรื่องของหน้าที่การงาน
รองลงมาเป็นเรื่องของโชคลาภ

เอาล่ะถ้าคุณมีความตั้งใจจริงนะ
พระพิคเนธท่านที่นี่ก็จะโดนบันดาลให้
คือตามความเชื่อเนี่ยพระพิคเนธก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จใช่ไหม

ไปขอแล้วก็จะได้เรื่องของเมตตามหานิยมกลับมาด้วย
บางคนเนี่ยโอ้โหเขามีบูชาเอาไว้ที่บ้าน

เอางี้ แล้วกัน ไม่ต้อง รีบหรอกมีโอกาสค่อยไป แวะ เข้ามาถ่าย คลิปนะครับ เอามาฝากพี่

ใช่แต่ดิฉันมี บูชา ที่บ้าน เคยได้ยินไหมที่ สร้างขึ้นพร้อมกับเมืองพ
บอกว่าถ้าบูชาองค์พระพิคเนตอย่าบูชาสององค์

เขาบอกว่า มากกว่า ได้ แต่อยากมีแค่สอง เออดิฉัน ยังไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วมาบอก หรือใครมีความ รู้อะไรเงี้ ยเรา มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ จ๊ะ แห่งเดียว ในโลก ซึ่งเป็นเสาหลักเมืองที่ มีพ่อพระ พิฆเนศ ที่เก่า แก่ ที่สุดในประเทศไทย ประทับไว้บนเสา ตามที่เราเห็นในรูปนี้ อ๋อ คือสามสี่ ห้าแต่ห้ามสอง เอออ๋อเหรอครับ